คุณผู้ชมจะรู้สึกอย่างไรถ้าหากว่าเราอยู่บ้านของเราดี
แต่มีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน
แล้วก็มาทำกับข้าวแบบสบายใจเลยอะ
คุณผู้ชมถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ตั้งสติให้ดีค่ะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นผู้ชายคนนี้ลักษณะเขาก็ดูสบายอกสบายใจ
ทำกับข้าวอยู่ในห้องครัวร้องเพลงไปแบบชิว
แต่คุณผู้ชมให้มีภาพอีกมุมหนึ่งเป็นภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
เขาก็เดินไปเดินมาอยู่ในบ้านซึ่งไม่ใช่บ้านของเขานะ
คือเดินเหมือนกับเป็นเจ้าของบ้าน แบบนั้นเลย
แต่เจ้าของบ้านตัวจริงเขาแอบส่องอยู่เขาแอบดูผ่านกล้องวงจรปิดอยู่
ไม่กล้าที่จะไปเจอหน้ากลัวจะเป็นอันตรายก็เลยแอบดูผ่านกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
ซึ่งเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่โดยนางสาวสุพัทราชนภัยอายุ สามสิบสาม ปีเจ้าของบ้าน
โพสต์ลงเฟซบุ๊กบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านนาจารย์ตำบลหนองแปน
อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นช่วงเวลากลางดึกเลยคุณตีหนึ่งครึ่ง
ของวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยตัวเธอก็อยู่ในบ้านกับสามีอีกหลังหนึ่งที่อยู่ติดกันนี่แหละ ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าบ้านหลังที่คนแปลกหน้าเข้าไปเนี่ยเป็นบ้านที่พ่อกับพี่สาวอยู่
ทุกคนหลับสนิท แต่ตัวเธอได้ยินเสียงเหมือนคนทำอาหารอยู่ในครัว
ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดผ่านมือถือดูเห็นผู้ชายคนนี้เป็นคนแปลกหน้า ครับ
ก็เลยสื่อสารผ่านโทรศัพท์ไปยังกล้องเดี๋ยวนี้กล้องเขาสามารถสื่อสารกันได้เลย
พูดผ่านเสียงทะลุผ่านกล้องไปเลยเนี่ยนะบอกว่าคุณเป็นใครทำไมเข้ามาในบ้านนี้
เขาตอบกลับมา ขอกินข้าวก่อนเพราะหิวมากเอ้าเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอคะ ว่า
หลังจากนั้นแหละเธอก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจสามสิบนาทีสายตรวจมาตรวจสอบ
ผู้ชายคนนี้เขาเห็นว่าตำรวจมา ตกใจปีนรั้วหนีหายไปเลยค่ะ ครับ
ทีนี้มาตรวจสอบดูซิทรัพย์สินอะไรหายไปไหมไม่มีนะไม่สูญหาย
อาจจะมีแต่กระพงกับข้าวนี่แหละนะคะและเขายังทิ้งจอบ
เอาไว้ให้ดูต่างหน้าด้วยทีนี้เรื่องไม่จบเพียงเท่านี้
ทางเจ้าหน้าที่ก็ไปสอบถามเพื่อนบ้านก็พบว่าในคืนเดียวกัน
ผู้ชายแปลกหน้าคนนี้เนี่ยได้เข้าไปในบ้านพักของชาวบ้านอีกสามหลัง
ไปทำกับข้าวเหมือนกันไม่รู้หิวอะไรนะอะไรขนาดนั้นอะ
ไปรื้อค้นทรัพย์สินบางทีก็ไม่สวมเสื้อบ้างบางทีก็สวมเสื้อ
ลอยลอยชายแบบนี้ก็มีซึ่งคุณสุภัทราบอกว่าจากการที่สืบทราบข้อมูลนะ
ทราบว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนป่วย ป่วยทางจิต เออใช่ค่ะ
ต้องรับยาจากโรงพยาบาลจิตเวทอยู่ด้วยนะคะแต่ว่ามีข่าวดีคือ
คือตำรวจควบคุมตัวได้แล้ว

ตอนนี้ขาดยาคือเขาไม่ได้ทานยาต่อเนื่อง
ก็เลยอาจจะทำให้การควบคุมสติของเขาไม่ดีเท่าที่ควร
ตอนนี้ตำรวจก็ส่งให้แพทย์รักษาตามขั้นตอนต่อไปนะคะ

คือไอ้จอบที่ถือมานี่มันเป็นอาวุธได้นะ จริง
ท่าทางไม่น่าไว้ใจ แต่ก็อยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วนะคะคุณผู้ชม